คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นี่สะเทือนใจคนที่เป็นแม่จริงเลย
ด้วยความรักของแม่เห็นว่าเออลูกชายเนี่ยออกไปขับรถไถไปทำไร่
แม่ก็เตรียมห่อข้าวกลางวันจะเอาไปให้ลูกชายกิน
หวังว่าลูกชายจะได้กินข้าวแบบอิ่มน้ำสำราญ
แต่ภาพที่ปรากฏคือลูกขับรถไถแล้วรถไถมันพลิกคว่ำ
ตกลงไปในคลองแห้งแล้วไฟมันลุกพลึบท่วม
แม่เห็นลูกชายเนี่ยร้องโอดโออยู่คากองไฟแบบนั้น
ช่วยชีวิตลูกไม่ได้สุดท้ายลูกเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพอำเภอจตุรัสที่จังหวัดชายภูมิ
ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้อยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านโนนทอง
ตำบลบ้านกอกอำเภอจตุรัสค่ะ
พอไปถึงเนี่ยก็ต้องเอารถน้ำไปด้วยแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรม
อำเภอจตุรัสนะคะและที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูสิคะ
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยไฟมันลุกไหม้ย่าที่ย่าเนี่ยมันขึ้นอยู่ในคลอง
มันเป็นคลองแห้งแล้วไม่มีน้ำอะค่ะก็ต้องช่วยกัน
ฉีดน้ำเพื่อดับไฟ โอ้โหพอทั้งหญ้าแห้งทั้งคลองที่มันแห้งอีก
ก็ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะ ใช่ค่ะพอไฟดับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจอเป็นรถไถการเกษตรเนี่ยถูกไฟไหม้เกรียมที่แรกรายงานข่าว
ว่าเป็นรถไถการเกษตรสีฟ้าแต่ดูภาพนี้คือมันมองไม่เห็นสีแล้วนะคะ
แล้วใต้รถไถเนี่ยมีร่างของผู้ตาย สภาพไหม้เกรียมแค่ครึ่งเหลือแค่ครึ่งท่อนล่าง
ส่วนท่อนบนเนี่ยถูกไฟไหม้หมดแล้วศพของผู้ชายคนนี้คือ
นายวิโรธสิงลาอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ จากการสอบถามแม่ของผู้ตาย
คือคุณแม่ประยูนสิงลาอายุหกสิบเก้าปีแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้
คุณแม่เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าแม่บอกให้ลูกชายไปขับรถไถ
เอาไปทำไร่ส่วนแม่จะไปทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวเอามาให้กินตอนกลางวันนะ
พอแม่มาถึงแม่ไม่เห็นรถไถแม่ก็คิดว่าเออลูกชายฉันเนี่ย
คงหลับอยู่อยู่หลังกอไผ่แต่พอไปสังเกตเห็นไฟลุกไหม้อยู่ในคลอง
แม่บอกว่าเดินมาดูตอนนั้นเนี่ยแม่แทบหยุดหายใจเลยนะคะ
เพราะว่ารถไถที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่เนี่ยมีร่างของลูกชายอยู่ในนั้นด้วย
แม่ก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เพราะว่าไฟเนี่ยไหม้ทั้งรถไหม้ทั้งร่างของลูกชายแล้วนะคะ
คุณแม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ยังร้องไห้อยู่เลยนะคะ

รถไถแล้วเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในคลองที่ไม่มีน้ำน้ำแห้งแบบนี้ค่ะ

แล้วพอรถมันพลิกคว่ำน้ำมันที่อยู่ในรถไถน่าจะไหลออกมา
แล้วมาเจอกับแบตเตอรี่ของรถก็เลยทำให้เกิดประกายไฟและไฟลุกไหม้ขึ้น
ญาติญาติเนี่ยไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ